คุณแล้วมีอะไรก็จะมีถุงเท้ามาแขวนหน้าบ้าน

ไม่ใช่แขวนอย่างเดียวบางทีคุณชนะเขาไม่ซักด้วยนะถุงเท้า

เอาถุงเท้าแขวนหน้าต่างคุณชนะถอดเลย

ตื่นมา
แต่ว่าที่ระยองไม่ต้องแขวนถุงเท้า
มาพร้อมกับชุดเครื่องแบบแล้วก็ของขวัญเยอะแยะเลยค่ะ โอ้โห

แต่ว่านี่แหละค่ะที่ร้านแห่งนี้เลย
ร้านนี้เขาเป็นร้านรับซักผ้าทุกชนิดเลยนะคะ
อยู่ที่ถนนราชบำรุงตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
สวมชุดสีแดงหนวดคาวเฟิร์มแบบนี้

แจกตุ๊กตาให้กับเด็กนะคะ
มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กคละเคล้ากันไป

เพราะเอาไปให้กับลูกหลานต่อไปอีก
อันนี้ให้เต็มที่ไม่มีว่าเลยนะคะ
แต่ไม่ใช่แค่ตุ๊กตาคุณผู้ชมเขายังใจดีนะ
มีไส้กรอกย่างให้กินฟรีด้วยคุณชนะ

นำมาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ลูก ค่ะ

ใจดีขนาดนี้ไปคุยกับพี่ซันตาคลอสกันหน่อยค่ะ หลายหลายปีแล้วครับทำแบบนี้มาหลายปีแล้วเอาถุงเท้าที่ไม่ซักด้วยสักเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็เอาไปแฝ
ไว้หน้าบ้านเหม็นนะดูเลยแม่ด่าทุกวันเนี่ยแต่ว่า ไม่มีของ
ฝันเลยแต่โตขึ้นมาเราก็เลยฝังใจเราเลยเป็นซันตาคลอสเองครับผมก็เริ่มตอนวันนั้นมาเลยครับตอนนี้ก็เป็น
ปีที่ยี่สิบห้านะครับ ก็แจกของขวัญเลยครับผม โอ้โห แม่แต่ต้องโดนคุณแม่บ่น ตอนเด็กๆกันนะที่เอาถุงทงถุงเท้าไปแขวนเอาไว้ น่ารักมาก ค่ะ
เหม็นน่าดูเลย เหมือนคุณชนะเลยค่ะ
เป็นความฝันวัยเด็กนะโตขึ้นมา
ก็เลยทำให้เด็กหลายคนที่มีความฝันเหมือนกันนะ

ตอนนี้พี่เขาก็ขับขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนหาซื้อตุ๊กตา
ทั้งมือหนึ่งมือสองแล้วก็เอามาทำความสะอาด
แจกให้กับน้องเด็กลูกหลานประชาชน
และที่สำคัญปีนี้ค่ะคุณผู้ชม

ก็คือนางวลัยลักษณ์วิชาบุญสิริ
ก็เตรียมตุ๊กตาเอาไว้แจกเด็กด้วย
แล้วก็ยังสมทบทุนให้กับพี่ซันตาคอร์สเนี่ย สามพัน บาท

และอย่างที่บอกไปว่ามีไส้กรอกมาแจกเนี่ย
ก็ได้รับการสนับสนุนจากพ่อค้าไส้กรอก
สมทบทุนมาอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ
นี่ค่ะเป็นการร่วมบุญกันในช่วงของปีใหม่

บอกข่าวกันเลยว่าพี่ซันตาคอร์สใจดีนะคะ

แต่ว่าจะขับขี่รถจักรยานยนต์
ตุ๊กตาไปแจกตามจังหวัดต่าง
ไปชัยนาฏไปแจกมาแล้วนะคะที่โรงเรียนชัยนาฏ
เพราะในอดีตตอนเด็กพี่เขาเรียนที่นั่น

แล้วก็วันนี้ค่ะ ยี่สิบ ธันวาคมจะไปแจกที่เชียงใหม่นะคะเด็กๆ

ไม่ต้องพึ่งกวางเรนโดเงินเดียแว้นไปเองได้ ครับ
ใจดีมากแล้วก็ไม่ได้หยุดแค่เชียงใหม่นะคุณใบตองคุณชนะ
จะเดินทางต่อไปที่อำเภอเชียงดาวด้วยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ
มอบต่อที่โรงเรียนพระยานสังวรจังหวัดเชียงราย
มอบให้กับเด็กที่หูหนวกตาพิการ
แล้วก็เรียกได้ว่าไปด้วยรถคันนี้ค่ะ

มาแต่ไกลใครเห็นก็โบกได้

เนี่ยมันเป็นเทศกาลแห่งการให้อย่างแท้จริงนะ ของคงของขวัญเนี่ยเขาให้กันไปเพื่อที่จะส่งมอบความสุขให้กับอีกคนนึง ใช่ค่ะ